เหนือใต้ ออก ตก
จังหวัดบนผืนแผ่นดินกว่า ห้าแสน ตารางกิโลเมตรที่รวมกันเป็นประเทศไทย
ยังมีเรื่องราวแปลกใหม่น่าค้นหาวิถีชีวิตที่ไม่คุ้นตา
อาชีพไม่เหมือนใครตื่นตาเปิดใจแล้วออกไปค้นพบความเป็นไทยที่ไม่คุ้นเคยกับเรา
โอ้โหไทยแลนด์
สวัสดีค่ะตอนนี้คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันใบตองรัชตะวันโภชนุกูลค่ะ
เชียงคานเป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดเลยที่อยู่ติดกับแม่น้ำโขง
และมีภูเขาลูกเล็กลูกน้อยกระจายตัวอยู่ทั่ว
ธรรมชาติที่เพียบพร้อมขนาดนี้เลยเป็นแม่เหล็กดึงดูดผู้คนมากมาย
ให้มาสัมผัสประสบการณ์พิเศษพิเศษของที่นี่กันเลยล่ะค่ะ
และครั้งหนึ่งในชีวิตของใครหลายคนที่มาเชียงคานก็ต้องตื่นเช้ากันหน่อยนะคะ
เพราะประสบการณ์สุดพิเศษของที่นี่ก็คือการชมทะเลหมอกภูทอกยามเช้า
คุ้มค่ากับการรอคอยและคุ้มค่ากับการตื่นเช้าขึ้นมาจริงสุดยอด
บอกได้เลยล่ะค่ะว่าจะต้องตื่นตาตื่นใจไปกับความยิ่งใหญ่อลังการของทะเลหมอกซึ่ง
คารยามแสงแรกของวันใหม่ อย่างนี้และก็อย่างนี้
เจ้าทะเลหมอกนี้จะเกิดขึ้นตั้งแต่เช้ามืดแล้วก็จะสลายไปในช่วงสายสาย
ซึ่งบนภูทอกนี้เองยังมีจุดถ่ายรูปเช็คอินเก๋ให้นักท่องเที่ยวเก็บความประทับใจกลับไปด้วยนะคะ
บรรยากาศดีของเมืองเชียงคานแห่งนี้ถ้าได้ที่พักฮิปสุดเก๋ด้วยก็คงจะฟินไม่น้อยเลยล่ะค่ะ
ต้องบอกก่อนนะคะว่าที่นี่เพิ่งเปิดได้ไม่นานและถือว่าเป็นจุดหมายของนักเดินทางที่ต้องการความแปลกใหม่สไตล์ไม่ซ้ำใครเลยล่ะค่ะ
ทำเลที่ตั้งบนเนินเขาที่หันหน้าออกไปฝั่งแม่น้ำโขงผู้มาพักจะเห็นบรรยากาศของแม่น้ำโขงสุดลูกหูลูกตา
ยิ่งถ้าเป็นช่วงเย็นแล้วล่ะก็บรรยากาศดีสุดๆไปเลย
และจุดเด่นสำคัญที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือที่พักแบบกระโจมสีขาวบนเนินเขาแบบนี้
ไม่ต้องชักอยากจะรู้แล้วล่ะค่ะว่าไอ
การสร้างที่พักแบบนี้มีที่มายังไง
โอ้โหคุณผู้ชมค่ะได้เห็นบรรยากาศของที่พักสุดฮิตแบบนี้แล้วนะคะ
ตาตื่นใจมากแต่ว่าเดี๋ยวใบตองขอมาถามไอเดียแนวความคิดจากผู้จัดการรีสอร์ทคนสวยพี่โซค่ะ

ที่พักนี่เก๋มากมีสไตล์มากเลยค่ะพี่โซ
คือจริงๆแนวคิดหลักนะคะของ เราที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของที่พักเนี่ย ค่ะ
เราต้องการที่พักแบบสไตล์แคมปิ้ง ค่ะ
ให้ลูกค้ามาดื่มดำกับบรรยากาศให้เต็มที่เลย
มีคุณลูกค้าหลาย ๆ ท่านเอ่อเวลามาพักกับเราจะชอบไปโพสต์รีวิวใน Facebook ให้เรา
แล้วบอกว่าที่พักหลักพันวิวหลักล้านเลยนะคะ
โอ้โหแปลว่าที่นี่คือบรรยากาศดีมาก

คุณใบตองถ้าวันนี้เดินชมแล้วเนี่ย
เราก็จะเห็นในส่วนของแม่น้ำโขงนะคะ
วิวแก่งคุดคู้แล้วก็ภูเขาที่รายล้อมบริเวณแถวนี้เลย
ภายในกระโจมเนี่ยค่ะมีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรบ้างคะพี่โซ
ภายในกระโจมเนี่ยนะคะคุณลูกค้าไม่ต้องกลัวเลยว่ากลาง วันมา ค่ะอืม
เอ๊ะกระโจมจะร้อนไหม ไม่ร้อนค่ะร้อนไหม ใช่
เพราะว่าในกระโจมเรามี แอร์ ค่ะ
ส่วนหน้าหนาวไม่ต้องกลัวเข้าไปใหญ่เลยครับ
เพราะว่าไม่ต้องเปิดแอร์เลยเพราะว่ามันเย็น สบายมากเย็นสบาย
โอ้โหอากาศดี ด้วยใช่ไหม คะ ถูกต้องใช่ ค่ะ

เปิดกระโจมออกมาเห็นหมอกลงหมอกจะไอเข้าไปในกระโจมเลยค่ะ
ส่วนในกระโจมก็จะมีพวกเอ่อ facility อื่นๆ amenity ของใช้ที่จำเป็นสำหรับลูกค้าค่ะอืม ค่ะ
มีถุงสำหรับใส่ของไปอาบน้ำด้วยนะคะ เพราะว่ากระโจมเราไม่มีห้อง น้ำ อ่า
ในกระโจมไม่มีห้องน้ำ ถูกต้องค่ะ
เป็นห้องน้ำรวมเหรอคะแบบนี้ ถูกต้องค่ะ
ห้องน้ำรวมของเรานะก็จะเป็นห้องน้ำรวมที่ เหมือนขับเล้าเลยค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยออกสไตล์สปาสปาบาหลีนิดนึง แล้วก็แยกหญิงแยกชายนะคะ ค่ะ
แบ่งส่วนเปียกส่วนแห้ง แยกห้องส้วมกับห้อง shower ชัดเจนเลย
ก็คือไม่ต้องกังวลเลยสำหรับใครที่ยังไม่เคยพักแนวแคมปิ้งแบบนี้
ถูกต้อง เพราะว่าที่รีสอร์ทแห่งนี้เนี่ยมีห้องน้ำที่แยกสัดส่วน
มาแค่เสื้อผ้า ก็พัก ผ่อนได้ เพราะว่า สิ่งอำนวยความสะดวกครบเลยถูกต้อง ค่ะ ถูกต้อง

ถ้าอย่างนั้นก็อยากจะเชิญชวนให้มาท่องเที่ยวกันแล้วก็อย่าลืมที่พักฮิปเก๋แบบนี้ด้วย

และอีกหนึ่งแลนด์มาร์คของเชียงคานยามค่ำคืนก็คือถนนคนเดินที่ทอดตัวเป็นแนวยาว

ที่นี่กลายเป็นถนนสายวัฒนธรรมที่มีโรงแรมของกิน
นี่ค่ะข้าวจี่มาถึงเชียงคานต้องกินข้าวจี่ร้อนแบบนี้ค่ะ
หรือแม้แต่ศิลปินเปิดหมวกคอยสร้างสีสันให้กับผู้มาเยือน
อดใจไม่ไหวใบตองต้องร่วมแจมหน่อยแล้วล่ะค่ะ

ได้ยินมาว่าที่เชียงคานมีร้านอาหารขึ้นชื่อ
โดยเฉพาะเมนูที่ทำมาจากวัตถุดิบท้องถิ่นจากแม่น้ำโขง
ร้านนี้อยู่ติดกับแก่งคุดคู้เลยนะคะ

คุณผู้ชมคะใบตองมาถึงเชียงคานทั้งทีนะคะ
ต้องมาชิมอาหารที่หาได้ตามท้องถิ่นริมแม่น้ำโขง
นั่นก็คือเมนูที่อยู่ตรงหน้าเยอะแยะมากมายขนาดนี้
แต่ว่าก่อนอื่นเลยเดี๋ยวใบตองต้องไปถามกับผู้จัดการร้านก่อนนะคะ

อาหารเยอะแยะละลานตาไปหมดเลย
นี่เป็นอาหารที่หาได้ในพื้นถิ่นแถวนี้เลยเหรอคะ

แม่น้ำโขงคือสดเลย

งั้นก็จะเป็นเมนูที่เป็นปลาเป็นหลักด้วยใช่ไหมคะ
นอกจากปลาแล้วเนี่ยที่เราที่เราคุ้นเคยกันแล้วเนี่ยก็จะมีกุ้งฝอย

นี่คือเมนูไฮไลท์ของทางร้านเลยใช่ไหมคะ อันนี้มีชื่อว่าอะไรคะเมนูนี้ ใช่ครับ ชื่อว่ากุ้งแพทอดครับ
ใช่แล้ว มีวิธีการทำยังไงบ้างคะ
การทำเนี่ยเราจะเอากุ้งแม่น้ำโขงตัวใสตัวเล็กนี่นะครับ
คลุกเคล้ากับแป้งสาลีนะครับ

เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาเรียงทอดทีละตัว
ต้องเรียงจากในออกมาหานอก

เพื่อให้แพร่เนี่ยมันบางเท่ากันครับ
แล้วให้กุ้งเนี่ยสุกเท่ากันครับผม
ครับแล้วออกมามันก็จะครับผม
ใหญ่เท่าจานขนาดนี้นี่ใช้เวลานะคะ

ตายแล้วเมนูนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์ของร้านครัวนุชาเลย

คล้ายกับน้ำของหมูสะเต๊ะครับผม

อีกหนึ่งไฮไลท์ของร้านก็คือ

คือเราใช้วัตถุดิบจากแก่งคุดคู้ทั้งหมดนะครับ

เอามาฟูคล้ายกับปลาดุกฟูอะครับครับ

จะมีกุ้งกุ้งฝอยเหมือนเดิมนี่แหละ

นะครับ ครับ สมุนไพรต่าง
แล้วก็น้ำยำสูตรลับของทางร้าน
มะขามซึ่งเป็นพืชท้องถิ่นของจังหวัดเลยนะครับ

ส่วนเมนูนี้หน้าตาคล้ายกับทอดมันกุ้งเลยค่ะพี่นิก

ต่อไปใบตองจะชิมแล้วค่ะคุณผู้ชม
เริ่มชิมเลยนะคะเมนูแรกกุ้งแพร่ค่ะ

ส่วนน้ำจิ้มจะหวานเปรี้ยว
ถึงว่าทำไมถึงเป็นเมนูไฮไลท์

เด็กก็ทานได้ผู้ใหญ่ก็ทานดีนะคะ
เมนูที่สองนะคะที่เป็นไฮไลท์ก็คือ
ยำล่องแก่งคุดคู
ถ้ามีโอกาสได้มาเที่ยวที่เชียงคานแห่งนี้นะคะ
ต้องอยากจะแนะนำให้มาลองชิมอาหารอร่อย
ถุดิบสดส่งตรงมาจากแม่น้ำโขงที่ร้านนี้ค่ะ
ครัวนุชาร้านนี้เนี่ยเปิดมากว่าสามสิบปีแล้วด้วยนะคะคุณผู้ชม
ที่สำคัญอยู่ติดแก่งคุดคู้พร้อมกับวิวสวย

เดี๋ยวขอไปฟินทานอาหารต่อก่อนนะคะ
หลังจากที่ใบตองพาตัวเองมาเมืองเล็ก

ใบตองได้ค้นพบอีกแง่มุมหนึ่งแห่งมนต์เสน่ห์ของเมืองเมืองนี้
นั่นก็คือการสร้างสรรค์จากธรรมชาติที่มีอยู่เดิม
จากแม่น้ำหรือขุนเขาให้เกิดประโยชน์ทางการท่องเที่ยว
จนเป็นเอกลักษณ์ที่ต้องมาเยือน
และกลายเป็นความประทับใจเมื่อกลับไปค่ะ
เพราะใต้ฟ้าเมืองไทยยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่น่าค้นหา
ออกไปดูให้รู้ ออกไปสัมผัสสิ่งใหม่
พบปะเรื่องราวและผู้คนที่น่าสนใจในโอ้โหไทยแลนด์
ช่วงหน้าห้ามพลาด ใบตองจะพาไปท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม
กับชุมชนชาวไทยดำที่มีหนึ่งเดียวในอีสา
น